เช้านี้อีสานตอนบนคงได้สัมผัสลมหนาวกันแล้วนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครช่วงวันพฤหัสศุกร์นี้
คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะลดลง
จนสัมผัสถึงความหนาวเย็นได้
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาในปีนี้เลยนะครับ
ซึ่งการคาดการณ์ปรากฏว่ากรุงเทพ
อาจจะอยู่แค่ประมาณสิบห้าสิบหกองศาเท่านั้น
อย่างที่กรมบุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์เอาไว้นะครับ
จะเป็นอย่างไรจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ

ลักษณะของกระแสลมที่มีการหมุนวนเข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้
คือพายุนะครับที่มีการก่อตัวขึ้นแถวฟิลิปปินส
หลังจากนี้ก็จะมีการค่อยเคลื่อนตัวลงมาสู่ทะเลจีนใต้
แล้วก็จากแรงลมที่ดันลงมาก็จะทำให้พายุลูกนี้ลงไปแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศอินโดนีเซียนะครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับกระแสลมก็คือลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาอย่างต่อเนื่องยาวนานประมาณอาทิตย์กว่าเลยนะครับ
สีม่วงตรงนี้คือลมหนาวนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่เข้ามาถึงเมืองไทยของเรากินพื้นที่นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จึงทำให้ฝนที่ก่อนหน้านี้ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ถูกดันลงไปบริเวณทางตอนล่างเกือบหมดเลยนะครับ
นี่คือการแผลลงมาของลมหนาวในช่วงวันศุกร์นะครับ
สังเกตว่าสีม่วงลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็บริเวณอีสานเกือบทั้งภาคนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการแผลลงมาเป็นระยะระยะแล้วก็อ่อนกำลังลงในช่วงต้นสัปดาห์หน้าแต่ความหนาวเย็นยังคงอยู่
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากน้อยแค่ไหน
ปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแบบฮวบภาพก็คือ
กระแสลมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับช่วงก่อนหน้านี้มีการยกตัวขึ้นทำให้ภาคเหนือตอนบนนั้นอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่าหลังจากกลางสัปดาห์จะมีการดันตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้อุณหภูมินั้นลดลงอย่างฉับพลันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดังนี้นะครับจะสังเกตว่าภาคเหนืออยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆในวันนี้ส่วนอีสานอยู่ที่ประมาณสิบต้นๆนะครับ
หลังจากนั้นไปดูช่วงวันศุกร์นะครับจะสังเกตว่าอีสานเหลือเพียงแค่สิบกว่าเท่านั้นภาคเหนือสิบเจ็ดนะครับกรุงเทพเหลือประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ
ไปดูวันอาทิตย์นะครับจะสังเกตว่ากรุงเทพเหลือประมาณสิบหกองศาส่วนภาคเหนือเหลือประมาณเก้าองศานะครับนี่คือสิ่งที่คาดการไว้ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ